กลับมาช่วงนี้มาดูความคืบหน้ากรณีที่มีเหตุฆ่ากันตายเพียงเพราะเรื่องของสตอนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
จริงแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้คนก่อเหตุเนี่ยตอนนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
แล้วก็พยายามที่จะเค้นถามว่าไปยิงผู้ตายทำไม
บอกว่าโกรธแค้นที่ผู้ตายเนี่ย

แค่นี้เองค่ะก็เป็นเหตุให้ฆ่ากันตายได้แล้วนะคะ
แต่เอาล่ะเบื้องต้นคือตอนแรกเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ย
ปฏิเสธที่สุดแล้วก็จำนวนด้วยหลักฐาน
เพราะว่าตำรวจก็เค้นสอบอย่างหนักค่ะ
เป็นตำรวจสพไม้เรียงอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช

ไปติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุ
ก็คือนายวันโนเรียมรักอายุห้าสิบเอ็ดปี

ในคดีที่ใช้อาวุธปืนขนาดจุดสาม
จ่อยิงนายอุทัยสนิทพิมพาพรอายุหกสิบปีเสียชีวิต
คือจุดเกิดเหตุมันเกิดขึ้นที่หน้าร้านขายของชำ

แต่ตำรวจสามารถที่จะตามจับกลุ่มตัว
ผู้ต้องหาได้ที่อำเภอทุ่งสงศ์
หลังจากที่จับกลุ่มตัวได้ในวันโนตอนแรกนะ
ปากแข็งค่ะให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาและบอกว่า
เดี๋ยวจะไปให้การที่โรงพักจุดเกิดเหตุก็คือสพไม้เรียง
เพราะว่าสพไม้เรียงอยู่อำเภอชวางถูกไหม
แต่จับกลุ่มตัวได้ที่ทุ่งสงไงที่สุดแล้วนะคะ
แต่ก็ยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริง
ตำรวจ ที่ไปเจอตัวเนี่ยก็เลยควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสพไม้เรียง
ก่อนที่จะถูกเค้นสอบปากคำอย่างหนัก
ประกอบกับว่านายวันโนก็จำนวนต่อพยานหลักฐาน
ในที่สุดก็ยอมรับสารภาพแล้วค่ะ
ว่าเป็นคนก่อเหตุใช้ปืนยิงนายอุทัยจนเสียชีวิตจริง
หลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัวนายวันโนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ
แล้วสาเหตุตำรวจก็ถามนะคะว่าเอ๊ะไปยิงเขาทำไม
วันโนบอกว่าเนื่องจากว่าวันโนมือปืนเนี่ยกล่าวหาว่านายอุทัยผู้ตาย
ไปขโมยเก็บสตอของตัวเอง
จนผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลไม้เรียงเนี่ยก็เอาล่ะกลัวว่าทั้งคู่เนี่ยเดี๋ยวจะมีปากเสียงเรื่องใหญ่โตกว่านี้
ทั้งสองฝ่ายมาเจรจาเคลียร์ปัญหาในคืนเกิดเหตุ
แต่สุดท้ายตกลงไม่ได้ค่ะ
นายวันโนเนี่ยเห็นว่านายอุทัยคือผู้ตายพกปืนเนี่ยเหน็บมาด้วยจึงไม่ไว้วางใจ
เอาล่ะเห็นแบบนั้นก็เลยชิงก่อเหตุซะก่อนเลย
ชักปืนออกมาเจาะยิงนายอุทัยไปสามนัดจนนายอุทัยล้มคว่ำเสียชีวิตทันที
ระหว่างที่นายวันโนชักปืนออกมายิงนายอุทัยเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าก็มีชาวบ้านที่เขาก็ไม่รู้อีโนอิเน่นะคะ

อายุสามสิบแปดปีขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดิบพอดีเลยค่ะ

กระสุนไปเจาะที่แขนด้านซ้ายหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บไปด้วย
หลังก่อเหตุผู้ใหญ่บ้านเข้ามาแย่งปืนจากนายวันโนเอาไว้ได้
ก่อนที่นายวันโนจะรีบวิ่งหลบหนีไปนะคะ
เบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายวันโนคือ
ฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและไม่ได้รับอนุญาต
หลังจากนั้นก็ส่งตัวนายวันโนไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คุณดูสิแค่สตอฆ่ากันได้